ก่อนหน้านี้คุณอีฟลูกสาวของครอบครัวนี้และสามีรวมถึงลูกเนี่ย

ผู้สูงอายุในครอบครัวก็คืออาต้อย

ว่าอาต้อยเศรษฐาศิราชายาติดโควิดสิบเก้าค่ะ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้รับแจ้งนะคะจากผู้จัดการส่วนตัวของอาต้อยเศรษฐาค่ะ
บอกว่าผลตรวจรอบสองเป็นบวกก็คือติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ สิบสอง เมษายนไปตรวจแล้วนะคะ
ตอนที่ทราบว่าลูกสาวและลูกเขยติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ครั้งแรกที่ตรวจผลเป็นลบมานะคะไม่ติดเชื้อ
แต่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมาวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
มาทราบว่าหลานชายน้องมีบุญติดโควิดไปอีกคนอาต้อยก็เลยรีบไปตรวจทันที
ผลออกช่วงดึกปรากฏว่าเป็นบวกค่ะผลเปลี่ยนไปนะคะติดโควิด สิบเก้า นะคะ
ทางครอบครัวประสานโรงพยาบาลปิยเวชจัดรถมารับอาต้อย
ไปรักษาเมื่อช่วงเย็นของวันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมา ครับ
อัปเดตอาการจนถึงตอนนี้นะคะอาการยังคงปกตินะคะ
ไม่ได้มีการบ่งบอกอาการจากจุดใดที่ชัดเจน
ซึ่งลูกหลานก็อดเป็นห่วงไม่ได้ล่ะค่ะเพราะนอกจากอาต้อยจะอายุมากแล้ว
ตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างการรักษาโรคมะเร็งปอด
อย่างไรก็ตามนะคะอาต้อยฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งไปให้ค่ะ
ขณะที่ผลตรวจรอบสองของอาเปี๊ยกอรัญญาซึ่งเป็นภรรยาตอนนี้ยังไม่ออกนะคะ
ส่วนลูกสาวค่ะคุณอีฟตอนนี้อาการไอค่อนข้างสูงนะคะ
แสบคอไม่มีเสียงต้องพักผ่อนมากค่ะ
นี่คือความคืบหน้านะคะคนที่ติดโควิด สิบเก้า ในครอบครัวของเศรษฐาศิระฉายานะคะ
ส่วนใครที่เป็นห่วงครอบครัวของคุณฟลุ๊กเกริกพลและคุณนาตาลีที่คลอดลูกสาวได้ไม่นานนะคะ
ไม่ถึงเดือนนะคะแล้วก็พบว่าคุณฟลุ๊กติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ล่าสุดเมื่อวานนี้คุณนาตาลีค่ะโพสต์อัปเดตผลตรวจรอบแรกของลูกสาวน้องนาตาชา

และนอกจากนี้ก็ภาวนาขอให้การตรวจครั้งต่อไปไม่พบการติดเชื้อเช่นเดียวกันนะคะ
เป็นที่น่าสังเกตว่านับตั้งแต่วันที่หกเมษายนที่ผ่านมา
ตอนนั้นเริ่มมีดาราติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้ว
พอเข้าสู่สัปดาห์ที่สองค่ะอาการส่วนใหญ่ของดาราที่ติดเชื้อ
มีไข้อ่อนเพลียอาเจียน
บางคนท้องเสียขณะที่บางคนหนักก็คือคุณโดม
ตอนนี้นะคะยืนยันล่าสุดก็คือคุณโดมเชื้อลงปอดแล้วเรียบร้อยนะคะ
คุณหมอต้องให้ทานยาต้านทันที
อาการก็คืออ่อนเพลียเพลียจนถึงขั้น
คุณโดมบอกว่าเพลียจนแทบไม่ไหวเลยนะคะ
แต่ล่าสุดตอนนี้อาการดีขึ้นเรื่อยตามลำดับนะคะ
ก็เห็นที่โพสต์ใหม่ล่าสุดเนี่ยก็รู้สึกจะโพสต์แบบอารมณ์ดีแล้วเหมือนกัน นะครับแบบค่ะดีขึ้น

ที่เข้ารับการรักษาโควิด สิบเก้า เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
จากการสอบถามผู้จัดการส่วนตัวอัปเดตอาการล่าสุด

ไข้เริ่มมาแล้วไข้ขึ้นสูงนะคะ
มีอาการอ่อนเพลียร่วมด้วยตอนนี้ต้องนอนเฉยค่ะ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
รวมแล้วตั้งแต่วันที่หกจนถึงยี่สิบเมษายน

สรุปวงการบันเทิงไทยนะคะ
มีดาราติดเชื้อโควิดแล้วทั้งหมด สี่สิบสอง คน
และทั้งสี่สิบสองคนนี้ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ
ยังไม่มีใครได้ออกจากโรงพยาบาลค่ะ ครับ